ไทยรัฐเธียเตอร์กับภาพยนตร์ สาม เรื่อง สาม รส สาม เวลา ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
วันเสาร์สี่โมงเย็น พบความน่ารักสดใสของจินตหรา สุขพัฒน์ กับ ภาพยนตร์แนวโรแมนติก คอมเมดี้ รถอะไรล่ะล้อหลังแซงล้อหน้าหรือ ไง ฉันก็พูดไปเรื่อย
ในพ่อจอมยวนแม่จอมยุ่ง
วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเช้า เรื่องวุ่นๆของสาววัยรุ่น ปลอมตัวเป็นพี่ชายเพื่อเรียนฟุตบอล
ใน She's the Man แอบแมนมาปิ๊งแมน
วันอาทิตย์สี่โมงเย็น พบสุดยอดวิทยายุทธของ หนึ่งร้อยแปด ผู้กล้าหาญที่ต้องแก้แค้นเพื่อศักดิ์ศรี
ใน หนึ่งร้อยแปด ผู้กล้าเขาเหลียนซาน
เพลิดเพลินกับภาพยนตร์ที่เราบรรจงคัดสรร